เหตุระทึกเกิดขึ้นที่หน้าร้านสะดวกซื้อที่นนทบุรีเมื่อคืนที่ผ่านมา
มีสาวคนหนึ่งเขาเกิดอาการเครียดเพราะว่าเขาเหมือนกับไปเจอกับสามีเก่า
แต่ถูกไล่ค่ะถูกไล่ทีนี้เธอน้อยใจ
น้อยใจก็เลยตัดสินใจเอามีดเนี่ยปาดคอตัวเองนะคะ
จนกระทั่งบาดเจ็บตอนนี้ตำรวจยังอยู่ระหว่างสอบสวนหา
สาเหตุที่เกิดขึ้นนะคะเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นที่หน้าร้านสะดวกซื้อปากซอย
ค่ะหลังเกิดเหตุตำรวจและกู้ภัยก็ลงพื้นที่ตรวจสอบ
พบผู้บาดเจ็บคือนางสาวเชยาคินนิธิภัยศาลวรสกุลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
คว่ำหน้าอยู่ที่พื้นปูนหน้าร้านเนี่ยแหละค่ะแล้วที่ลำคอของเธอคือมีบาดแผล
ถูกมีดบาดเป็นแผลมีเลือดไหลนองพื้นเลยนะคะ
ใกล้กันก็พบมีดปอกผลไม้ยาวประมาณสิบนิ้วตกอยู่หนึ่งเล่ม
กู้ภัยรีบนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าก่อนค่ะ ทางพ่อค้าลอตเตอรี่บอกว่าเห็นคนขับรถแท็กซี่และผู้บาดเจ็บเนี่ย
คือลงมาแล้วเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ จากนั้นไม่นานคนบาดเจ็บเนี่ยเดินออกมาก่อน
และใช้มือมีดเชื่อดที่คอก่อนจะลงไปกองอยู่กับพื้นค่ะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาก็ตกอกตกใจรีบเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็แจ้งทั้งตำรวจและกู้ภัยทันทีนะคะ
ฟังเสียงของหนึ่งในผู้เห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ เขาออกเซเว่นไป
แล้วก็ไปยืนอยู่ข้างแท็กซี่ครับที่เขามาด้วยกันแล้วเขาก็ปาดคอเลย
แล้วก็ล้มลง เขาใช้มีดอะไรปาด อ่ามีดเขาไปซื้อในเซเว่นนะครับ เขาไปซื้อในเซเว่นใช่ไหม ใช่
มีดมีดสั้นๆประมาณเหมือนมีดปอกผลไม้ครับ อ่าแท็กซี่เขามาด้วยกันกับลุงครับ ขอให้แท็กซี่จอดรอใช่ไหม
เขาเข้าไปซื้อของพร้อมกันแต่ผู้หญิงออกมาก่อน ซื้อก็ปาดเลย
ก็มายืนรออยู่เนี่ยแล้วเขาก็ปาดเลยผมก็ตกใจ
ภูลชัยกิ่งแก้วอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีซึ่งคนนี้เป็นคนขับรถแท็กซี่นะคะ
แต่หลังจากนั้นไม่นานมีผู้ชายคนหนึ่งเดินออกมาบอกกับคนขับแท็กซี่บอกว่ารับเข้ามาทำไม
ผมเลิกกับเขาไปตั้งนานแล้วแล้วก็มีปากเสียงกันตรงนั้นเลยอะค่ะ
จากนั้นผู้หญิงเนี่ยคือถูกให้ผู้ชายไล่ให้กลับไปผู้บาดเจ็บค่ะ
ก็เลยบอกว่าให้คนขับแท็กซี่เนี่ยช่วยไปส่งที่บ้านญาติหน่อย ก็ยังถูกไล่ให้ออกจากบ้านอีกนะคะ
เป็นจุดที่สองจากนั้นค่ะตัวของผู้หญิงที่บาดเจ็บเนี่ย
ก็เลยบอกว่าให้ไปส่งที่โรงพยาบาลเกษมราชบางแคร์จะไปรับยา
พอรับยาเสร็จขึ้นมาแล้วบอกไม่มีที่จะไปแล้วอะค่ะ
คือแท็กซี่เนี่ยพาไปหลายที่มากจนไปรับยาจากโรงพยาบาล
ผู้หญิงบอกว่าไม่มีที่จะไปแล้ว ชวนให้คนขับแท็กซี่ไปนอนที่บ้านอีก
แต่เขาบอกว่าขอนอนโรงแรมดีกว่าพอขับผ่านร้านสะดวกซื้อค่ะ
ก็เลยบอกให้จอดรถจะลงไปซื้อของใช้ส่วนตัว
แต่ไม่เห็นนะคะคือคนขับแท็กซี่บอกว่าไม่เห็นว่าผู้หญิงคนนี้ซื้อมีดตอนไหนค่ะ
และขณะที่แท็กซี่เขากำลังรอจ่ายเงินปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ก็ใช้มีดเนี่ยเชื่อดคอตัวเองนะคะ
ฟังเสียงคนขับแท็กซี่หน่อยค่ะ
ดูที่ว่าอะไรวะเนี่ยมันจะตีกันแล้วมั้งเนี่ยลุงเอาเขากลับไปที่ดอนเมืองหรือไปหาญาติเขา ที่กรุงเทพเนี่ย เขาจะไปไหนพาไปเลยเพราะว่าผมเลิกกับเขาไปแล้ว
เรื่องก็เป็นแบบนี้ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดสาเหตุว่า
เกิดจากน้อยใจอย่างเดียวหรือเปล่าหรือมีเรื่องประเด็นอื่นด้วย
หลังจากนี้ตำรวจจะเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็ญาติของหญิงคนนี้มาสอบถาม
แล้วก็ต้องรอให้อาการดีขึ้นก่อนถึงจะมีการสอบปากคำได้นะคะ
จะได้หาสาเหตุว่าปาดคอตัวเองทำไมเป็นเพราะอะไรกันแน่ค่ะ